ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์แก๊สระเบิดในบ้านพักคนงานที่สระบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้บาดเจ็บเนี่ยห้าคนนะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงวัยหกขวบนะฮะ
เด็กหญิงคนนี้สาหัสค่ะนะแรงระเบิดเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพนะใครที่คิดภาพไม่ออกนะครับว่าแก๊สระเบิดในบ้านเนี่ยเป็นยังไง
นี่ฮะ เป็นแบบนี้ฮะ กระจัดกระจายไปหมดฮะ
แรงอัดของแรงระเบิดนะครับสภาพห้องพักคนงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ที่ตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีนะครับ
ถังแก๊สระเบิดนะครับข้าวของพังเสียหายหมด
ฝ้าเพดานนี่แบบโอ้โหถูกแรงระเบิดจนเปิดอย่างนี้เลยอะ
ที่นอนนี่ถูกไฟไหม้หมดห้องเนี่ยเต็มไปด้วยลักษณะแบบสารเคมีดับเพลิงแบบผงนะฮะ
เกลือนเต็มพื้นเลยคนเจ็บห้าคนนะครับ
มีนางสาวรุ่งอรุณ นายชวันวิทย์นางสาวซีรานีมีเด็กหญิงสุรินทิพย์
หรือว่าน้องน้ำเพชรอายุหกขวบเด็กหญิงกาญจนาภาหรือน้องไบท์อายุแปดขวบนะครับ

ตรวจสอบเบื้องต้นเกิดจากถังแก๊สหุงต้ม
ที่สายรัดหัวแก๊สเนี่ยมันหลุดไม่มีตัวรัดที่จะรัดเอาไว้ด้วยนะครับ
ทำให้เกิดแรงดันออกจากถังแก๊สแล้วแก๊สก็รั่วนะครับ
มันก็เกิดการศูนยากาศระเบิดดังสนั่นขึ้นพุ่งออกมาหน้าประตูบ้านเลยนะฮะ
ถังแบบนี้นะครับ วันนี้คุณวิรยุทธ์ปานีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ ลักษณะก็เป็นห้องพักคนงาน
เรียงแถวกันสิบห้องเป็นชั้นเดียวนะครับห้องที่เกิดเหตุอยู่ห้องแรก
ข้าวของนี่ก็พังหมดอย่างสภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คุณวิรยุทธ์เดินทางไปที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
ไปกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดเพื่อไปเยี่ยมอาการของคนเจ็บนะครับ
ได้เจอนางสาวสิรานีหนึ่งในคนเจ็บที่เป็นเจ้าของห้องที่เกิดเหตุ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับน้องน้ำเพชรลูกสาว
รวมทั้งนายชวันวิทย์น้องชายแล้วก็นางสาวรุ่งอรุณที่เป็นน้องสะพ้าย
ขี่จักรยานยนต์กลับมาจากตลาดมาถึงห้องพัก
นางสาวรุ่งอรุณนำอาหารที่ซื้อมาไปแช่ตู้เย็นในห้อง
โดยน้องน้ำเพชรเนี่ยเดินตามเข้าไปด้วย ระหว่างนั้นได้กลิ่นแก๊สฟุ้งออกมานอกห้องแล้ว
เมื่อเปิดประตูเข้าไปปรากฏว่าในห้องเนี่ยมันมืดมืดจนมองไม่เห็น
ก็เลยไปเปิดไฟฮะสวิตช์ไฟอยู่ข้างห้องข้างประตูอะฮะ
ทันใดนั้นแก๊สมันก็ระเบิดขึ้นมาเลยแรงระเบิดทำให้คนเจ็บกันหมดห้าคน
มาดูอาการของคนเจ็บแต่ละคนนะคะ นางสาวรุ่งอรุณคนที่เปิดสวิตช์ไฟอะค่ะ
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลสระบุรี
เด็กหญิงสิรินทิพย์หรือว่าน้องน้ำเพชรวัยหกขวบเนี่ยนะคะ
ตามตัวก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกเผาไหม้ของแรงดันระเบิด
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพเตรียมจะต้องผ่าตัดเอาน้ำเหลืองออกที่บริเวณแขนขวา
นายชวันวิทย์บาดเจ็บภายนอกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
เพราะว่าเขาไปช่วยนางสาวรุ่งอรุณกับเด็กหญิงสิรินทิพย์
ตอนนี้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดลบบุรี
นางสาวสิรานีได้รับบาดเจ็บมีรอยไหม้ตามผิวหนังนะคะ
แขนทั้งสองข้างแล้วก็ที่บริเวณใบหน้าด้วย
เพราะว่าพยายามเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองคนเช่นเดียวกัน
เด็กหญิงกาญจนาภาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทกของระเบิด
แล้วก็ไฟไหม้ผมนะคะเพราะว่าก็นั่งเล่นอยู่ที่หน้าห้องค่ะ เพราะตอนนั้นอะ
ที่ข่าวบอกว่าระเบิดไม่ใช่ระเบิด
แต่มันเกิดมันรั่วแล้วรั่วแล้วมันก็อยู่ในห้องอัดมานานนะครับ
ก็เลยเจ้าของมาจากตลาดมันมันกินเกล็ดมันออก
ก็เลยพอดีมาเปิดไฟ

ไฟมันลุกไหม้มาเลยครับแต่มันสายมันหลุด
สายที่ที่เข็มขัดหลุด
แต่มันมีทางออกอะมันก็ออบอยู่ในห้อง
จากหัวแก๊สใช่หัวแก๊ส ด้าน
นักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสิบเอกเดชชัยสมประสงค์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
รวมถึงสาธิตกรณีที่ลืมปิดวาล์วแก๊สเป็นเวลานานทำให้เกิดแรงดันบริเวณสายส่งแก๊สก็เป็นสาเหตุ
ทำให้สายแก๊สหลุดออกจากขั้วที่บริเวณหัวแก๊สก็เลยทำให้แก๊สที่บรรจุอยู่ในถัง รั่วไหลออกมา ครับ
นะคะก็อธิบายแล้วก็มีการสาธิตให้ดูแบบนี้ คือพอผู้ประสบเหตุเดินเข้าไปในห้องอะค่ะมันก็จะ เป็นจุดอับ โอ้โห อ่า
แล้วแก๊สมันโอ้โหอบอวนอยู่ในห้องทีนี้แหละระเบิดเลยนะคะเพราะว่ามีองค์ประกอบ
เวลาเปิดปิดสองคือออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศอยู่แล้ว
แก๊สที่รั่วไหลออกมาจากถังพอสามอย่างรวมกัน
มีแรงดันขึ้นมาแล้วก็ปะทุนะคะระเบิดขึ้น
อย่าเพิ่งรีบไปปิดเปิดไฟอะไรพวกนี้บางคนก็ต้องเปิดไว้ก่อนใช่ไหม
เพื่อจะหาที่มันฟึกขึ้นมาเนี่ย ประกายไฟมันติดอย่างเงี้ยค่ะ